การแข่งขันเรือยังมีให้ดูแต่นี่คือการแข่งขันเรือบก
เป็นการแข่งขันในงานบุญงานบุญเดือนสิบที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ตามไปดูกันหน่อย ช่วงนี้เขาจัดงานกันเยอะเลย ไปเลย บ้านผม
บ้านคุณชนะแต่คุณชนะไม่เคยไปนะคะ
เพราะฉะนั้นให้คุณชนะตามมาด่วน
พาไปดูบรรยากาศประเพณีบุญเดือนสิบปิดทองหลวงพ่อปั้น
แข่งขันเรือบกลิ้มรสข้าวเม่าทอด
นี่ชื่อยาวอลังการพร้อมบอกสรรพคุณเพียบพร้อมเลย
จัดกันขึ้นที่วัดเนินกลุ่มหมู่สี่ตะบนเนินกลุ่ม

แต่ไฮไลท์งานนี้บอกเลยทั้งสนุกทั้งเปื้อนทั้งเปียก

จำได้แล้วที่นี่แหละพิศนุโลกนี่แหละ
เจ้าตำรับเรือบกเลย

อะให้ชายหนุ่มนะคะ
มานั่งขี่คร่อมเรือบกเป็นเรือไม้นี่แหละ

ท่อมไปแล้วก็วิ่งเลอะเปลือเปื้อนกันอย่างนี้
ถึงเส้นชัยก่อนผู้นั้นก็ชนะ

เดียวเรื่องเล็กไอ้จุกกับเรื่องใหญ่
ตอนล้มแบบนี้ไงระเนระนาดเลย

อ๋อ ก็ต้องควบคุมทิศทางให้ดี มันตีอะ นั่นแหละ

คนข้างหน้าเบียดคนข้างหลัง ใช่

ก็หาหาวิธีการป้องกันเอาเอง
แต่คนที่เขาแข่งขันเนี่ยเขาเชี่ยวชาญ

และที่สำคัญการแข่งขันเรือบกนี้
เขาจัดต่อเนื่องมายาวนานกว่าหกสิบปี
คนเล่นก็สนุกแหละแต่คนเชียร์สนุกกว่า

นะการแข่งขันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่า
ไม่มีเรื่องราวของการเอาจริงเอาจังเอาแพ้เอาชนะ

แต่ว่าเอาจริงแล้วดิฉันว่านะความสนุกความสามัคคีสำคัญกว่า

และนี่ค่ะของดีของดีจังหวัดพยาวนั่นคือข้าวเม่าทอดต้นตำรับ
คือถ้าดูแบบนี้ดิฉันคิดว่าปลาดุกฟู

ข้าวเม่า นี่ข้าว

จะต้องมีองค์ประกอบร่วมกันทานร่วมกัน

ใครไปเที่ยวแล้วก็ซื้อกลับไปด้วยเพราะว่าเขาจะนำเงินไปบำรุงวัดต่อไป
ขออนุญาตนิดเดียวเป็นของดีจังหวัดพิศนุโลกเขานะ
ก็ทำด้วยคือแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไป
ก็เป็นของกินคู่กันและพื้นที่ภาคกลางก็มีกล้วยเยอะนะคะ
แล้วก็เอามาขายกันในงานนี่แหละส่วนใครที่อยากจะไปร่วมงานก็ต้องบอกว่ารอปีหน้า
ทั้งอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะ